เหลืออีกยี่สิบวันจะถึงวันลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสอสอแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของทุกภาคการเมืองในการหาเสียงเลือกตั้ง
แล้วก็ปล่อยนโยบายเด็ดออกมาในช่วงเวลานี้
แต่ละพักการเมืองมีนโยบายเด็ดในช่วงโค้งสุดท้าย
เพื่อดึงคะแนนจากคนที่กำลังตัดสินใจอยู่นั้นอย่างไรบ้าง
ติดตามจากรายงานครับ เศรษฐกิจปากท้องปัญหาใหญ่ที่ต้องเร่งแก้ไข เหตุเพราะหลายพรรคการเมืองต่างลงพื้นที่และได้รับเสียงสะท้อนมาในทิศทางเดียวกันพรรคเพื่อไทยประกาศพลิก
นเศรษฐกิจภายใน หก เดือน ภายใต้แคมเปญปรับหนี้เติมเงิน ลดภาษีสร้างเศรษฐีใหม่ พร้อมบอกเศรษฐกิจไทยกำลังติดลม เหมือนรถที่ต้องขับเคลื่อนพร้อมกันสี่ล้อ

คือเพิ่มการส่งออกและส่งเสริมการท่องเที่ยว
ส่งเสริมการลงทุนส่งเสริมการบริโภคภายในประเทศ
และกระจายเงินจากภาครัฐให้เกิดการลงทุน

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพัก
ให้คำมั่นหากได้เป็นรัฐบาลจะไม่รอช้า

มั่นใจจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจ
ให้โตขึ้นภายในหกเดือน

ย้ำนะคะว่าตอนนี้พี่น้องลำบาก
ต้องแจกแจกไปเราสนับสนุน
แต่เราเชื่อว่าไม่มีคนไทยคนไหน
ที่ต้องการให้ถูกเรียกว่าเป็นคนจนจนตลอดไป
และต้องแบมือขอ บัตรสวัสดิการของรัฐตลอดไป
นโยบายที่คิดอย่างยั่งยืนแบบนี้
มันเป็นหลักคิดของเพื่อไทย
ตั้งแต่สมัยไทยรักไทย
ส่วนปัญหาความเท่าเทียมทางเพศและสิทธิสตรี
ก็มีนโยบายที่น่าสนใจให้เลือก
เช่นพักประชาธิปัตย์เปิดนโยบายเกี่ยวกับสตรี
ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายหลักเพื่อการสร้างคน
จากสโลแกนแก้จนสร้างคนสร้างชาติ
ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้
พร้อมเชิญชวนให้รวมพลังผลักดันวาระผู้หญิง

เพื่อการแก้ไขปัญหาให้กับผู้หญิง
เราได้ยินปัญหาที่มีการถกกันมาก
ไม่ว่าจะเป็นความยากจน

คือปัญหาของคนกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งมีมากกว่าครึ่งหนึ่งของประชากร

ผู้หญิงที่เป็นทั้งเด็กเยาวชน

ผู้หญิงที่จะต้องเผชิญกับปัญหาความยากจน

นอกเหนือจากมิติในเรื่องของรายได้

ชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ยังบอกด้วยว่า
นโยบายเหล่านี้ไม่ใช่นโยบายที่ถูกจำกัดในกลุ่มนักการเมืองหญิง
แต่เป็นนโยบายที่พรรคเล็งเห็นคุณค่าที่จะผลักดันให้เกิดสังคมที่ดีเศรษฐกิจที่เข้มแข็ง
ส่วนพักมหาชนเปิดนโยบายสิทธิเท่าเทียมของเพศทางเลือก
แม้จะออกตัวไม่ใช่พักขนาดใหญ่ทำให้นโยบายไม่ครอบคลุมทุกด้าน
แต่นโยบายของพักมีฐานเสียงเฉพาะและกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนคือกลุ่มเพศหลากหลาย
ที่จากการสำรวจพบว่ามีมากกว่าเจ็ดล้านเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้
หากทุกเสียงเทให้พักมหาชนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ ห้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านคะแนน
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะเท่ากับว่าจะได้สอสอ หกถึงเจ็ด ที่นั่ง
เพื่อเข้าไปผลักดันกฎหมายรับรองเพศสภาพและกฎหมายรับรองสถานภาพคู่ชีวิตของคนเพศเดียวกัน
โดยไม่คำนึงถึงเพศสภาพวิถีทางเพศหรืออัตลักษณ์ทางเพศ
ยิ่งใกล้วันหย่อนบัตรเลือกตั้งแต่ละพักการเมืองต่างปล่อยทีเด็ด
หมัดเด็ดแบบไม่ต้องกักเพื่อจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
หวังช่วงชิงคะแนนเสียงเปิดทางเข้าสภา ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
เชื่อว่ามีอีกหลายพักยังไม่ทิ้งไพ่ใบสุดท้าย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน